มุมมม

ที่ใช้งบลงทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด
อาศัยความได้เปรียบของภูมิประเทศ

ผลิตกระแสไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม
ตรงความต้องการของรัฐบาลลาว
ศูนย์กลางด้านพลังงานอย่างยั่งยืน

มีกำลังการผลิตรวม ยี่สิบจุดหนึ่ง เมกะวัตต์
ใช้แหล่งน้ำขนาดเล็กในการผลิตกระแสไฟฟ้า

จะเป็นการผันน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ส่งมายังท่อที่อยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้
เพื่อส่งไปยังโรงไฟฟ้าในการผลิตและปั่นกระแสไฟค่ะ
ก่อนจะนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
กลับไปสู่แม่น้ำธรรมชาติตามเดิมค่ะ
บีกริมเป็นบริษัทข้ามชาติแห่งแรกในลาว

จำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์
ให้กับรัฐบาลลาวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้จากโครงการนี้จำนวน ยี่สิบจุดหนึ่ง เมกะวัตต์
เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ต่อได้อีก ยี่สิบห้า ปี
ส่วนสัมปทานที่ดิน ห้าสิบ ปี ต่อได้อีก ห้าสิบ ปี
ลาวเนี่ยมีทรัพยากรเยอะมากนะคะ

แล้วก็อะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับประเทศไทย
ผู้คนด้วยนะคะที่เขามีความ
ไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะค่ะ
ซึ่งก็ลาวก็มีศักยภาพเยอะมาก
เพราะว่าเขาสามารถ เป็นเป็นจุดเชื่อมที่จะขาย

ไปทั้งเวียดนามแล้วก็เขมรด้วยนะคะ
ทำให้ลาววางเป้าหมายขยายการผลิตไฟฟ้าเป็น สองหมื่นสี่พันยี่สิบสอง เมกะวัตต์
เพื่อส่งออกไฟฟ้าร้อยละ แปดสิบห้า ของกำลังการผลิตทั้งหมด ภายในปี
ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยระบุว่า
ลาวจะไม่มีพื้นที่ติดทะเลจนกลายเป็นเหมือนแลนดล็อก
แต่เราก็ได้ลงทุนกับระบบสายส่งนับหมื่นล้านบาท

ส่งไฟฟ้าขายต่อให้กับพม่ากัมพูชาเวียดนามและไทย
สามารถส่งออกกระแสไฟฟ้าไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปี
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลาวกลายเป็นผู้ขายพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ให้กับไทย
ปริมาณไม่ต่ำกว่า ห้าพัน เมกะวัตต์
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน